แต่ว่าสิ่งที่ที่ฉันจะพาคุณไปทานคุณอาจจะรู้สึกว่ามันแปลกใหม่และน่าสนใจกว่า
ดังนั้นคุณช่วยไปเปย์ช็อตที่นี่หน่อยนะคะคุณผู้ชม

ก็คือที่คุณชนะเคยทำมันจะเป็น

แต่อันนี้คือจุช็อต

ไม่มันคือมันคือซอยจุไง

แต่มาในรูปแบบเป็นช็อตเป็นคำเล็กค่ะ

เออเห็นไหมจัดแต่งมาสวยงามเนอะน่ารับประทาน
ขึ้นห้างขึ้นพัฒนาคารได้เลยทีเดียว

ร้านโจรแซ่บลาบก้อยนะ
ตั้งอยู่ตรงข้ามตลาดน้องไผลล้อม

ร้านนี้มีอาหารอีสานครบทุกเมนูนะคะ
เรียกว่าเป็นตัวจริงของเรื่องอาหารอีสาน
แต่ละเมนูก็ไม่แพงค่ะประมาณสักเจ็ดสิบบาท
โดยเฉพาะก้อยเสือคั่วเหรอ
คอหมูย่างย่างเสือก้อยมะนาวต้มแซ่บอู้เพี้ย
นี่คือคนอีสานแท้จะรู้ดี
แล้วก็มีทั้งประเภทหมูและเนื้อด้วยนะ
แต่ที่พูดมาเนี่ยมันธรรมดาคือเบเบทั่วไป
อยากจะแนะนำหนึ่งเมนูที่ตอนนี้คนขอนแก่นนิยมกันมากค่ะ
ก็คือนี่ค่ะจุช็อต
เสิร์ฟพร้อมกับข้าวเหนียวสีรุ้ง

เมนูใหม่ของทางร้านที่ทำขายออกมาไม่นาน
แต่ได้รับความสนอกสนใจจากลูกค้ากันมากมาย

จะต้องชอบชอตนี้แน่

เลยคุณชนะ เอาไปใส่ลุง มีเยอะ คุณนับมีกี่สีจำไม่ได้ นั่งนับทีละเม็ดเอาให้มันเห็นไปเลยคุณชนะค่ะ
ทานคู่กันอย่างนี้นะคะรับรองว่าอร่อยสุดใจจริงค่ะ
แล้วทางร้านนี่นะเขาคัดสรรวัตถุดิบทุกอย่างอย่างดี
ไม่ว่าจะเป็นข้าวนะสีที่เอามาทำก็คือปลอดภัย
อย่างเนื้อนี่นะคะเนื้อเขาเลือกเฉพาะเนื้อสันเท่านั้นนะ
เพราะมันจะมีความนุ่มความฉ่ำในตัวเวลาหั่นเนี่ย
หั่นแบบพอดีคำยาวประมาณห้าเซนติเมตร ต้องเท่ากันด้วยเป็นมาตรฐานของเชฟเลยนะคะ อ๋อนิดเดียว
แล้วต้องหั่นทางขวางตัดกับลายเนื้อถูกไหมมันจะได้กัดง่ายกัดขาด
แล้วลายจะได้ชัดด้วยเนื้อก็จะนุ่มด้วยนะคะ
นะช็อตนึงนี่คุณจะได้ครบทุกอย่างเลยนะ
ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหนึ่งชิ้นตับหนึ่งชิ้นสบายนางก็มี
แล้วก็ยังมีผักเคียงพวกต้นหอมแล้วก็แตงกวา
ทิ่มตาทิ่มตา ไอ้เนี่ยแหละไอ้ต้นหอมนี่แหละผมเป็นห่วงตอนยกซด
ทิ่มตาเหมือนกันนะ ไอ้ต้นหอมทิ่มตาก่อน
โอเคคุณค่ะคุณก็กินเข้าไป
กินช็อตไปก่อนแล้วค่อยตามด้วยต้นหอม

ด้านไหนดี เอา เอาต้นหอมออกไหม ออกเห็นไหม อุ้ยเดี๋ยวนะโอ้ ยกช็อตกรุ๊บ
ช็อตใหญ่ๆแบบนี้ลูกคุณผู้ชมมันแซ่บอีหลีเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เออ
พูดเลยนะคะว่าช็อตเดียวนี่ก็คือ จ้ำจ้ำ

เพราะว่าอะไรคะรสชาติมันถึงใจจริงแล้วทุกอย่างมันสดเลยนะคะ
บอกราคานิดนึงเผื่อคุณชนะจะได้เตรียมสตางค์

ช็อตละเพียงแค่สี่สิบบาทเท่านั้น

มาที่นี่มันคุ้มกว่าสี่สิบบาทคุณได้หลายช็อตเลย
แล้วคุณชนะคุณอย่าลืมนะ

ข้าวเหนียวก็กระติบละสิบบาทเท่านั้น
ราคาที่เผลอไม่ถึงร้อยช็อตนึงอะ

หมายถึงจุช็อตเนี่ยเหรอ ก็จะจุช็อต
เอามาเลยกินอยู่แล้วผมชอบ
ดังนั้นคุณชนะค่ะคุณจดเบอร์เอาไว้นะ

ร้านนี้เนี่ยนะคะเขาเปิดตั้งแต่

เป็นช่วงแบบ เอามือปิดปาก อะไร

ใครจะโทรไปสำรองหรือสั่งแบบทานกลับบ้านก็ได้นะคะ

เทศบาลนครขอนแก่นจ้า

ในนั้นชอตแล้วไม่ถึงร้อยเนี่ย

ต้องจุ๊ด้วยนะ อืม ยัง

แต่ทั้งหมด ทั้งมวล ทานดิบๆอย่างนี้เขาทำสะอาดยอมไอเดีย เลยอะ
ใช่แล้วคัดมาแล้วนะคะสุขอนามัยถูกหลักแน่นอนค่ะ